คุณผู้ชมเชื่อแหละว่าเด็กก็จะมีวีรกรรมแตกต่างกันไปนะ
โดยเฉพาะเด็กตัวเล็กอยู่ในวัยแตะกำลังหัดเดิน
อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ได้
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ต้องระวังไม่ให้คลาดสายตา
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ขวัญเอ้ยขวัญมา นั่นสิคะแวบเลยอะ
จริงเนี่ยเราเห็นจังหวะที่น้องกำลังปีนออกจากรั้ว

สะพานโค้ง คือบอกตรงเลยนะหัวลงอะอันตรายนะเนี่ย
จริงแล้วดูสังเกตช่วงคอค่ะคือหัวลงคอลงถึงแม้ว่าจะมีคุณตาหรือคุณปู่นั่งอยู่ตรงนั้น
แต่ท่านอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะเพราะเด็กนี่ไปมารวดเร็วไง
จังหวะนี้คุณผู้ชมโหตกอกตกใจแต่ว่าพอท้ายคลิปเนี่ยเห็นคุณปู่เนี่ยไปอุ้มมา
ก็ดูเหมือนปกตินะ ยังไงก็ปลอบน้องนะคะขวัญเอ้ยขวัญมากัน
แต่เด็กบางคนก็เป็นอย่างนี้นะที่เขาบอกว่าอะไรนะเหมือนมีแม่ซื้อช่วย
มีอะไรรับอยู่มีอะไรรับอยู่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องอยู่
ถ้าเป็นคนโตคอเคล็ดขัดยอกไปแล้วนะแบบนี้นะ จริง
อันนี้เตือนกันนะเป็นเรื่องเล็กจริงแต่ว่าก็คลาดสายตาไม่ได้เลยนะคะ
เชื่อว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ยก็คงจะต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดให้มากขึ้น
เห็นแล้วใจไม่ดีนะเป็นพ่อเป็นแม่เนอะ
เออใช่แล้วระมัดระวังกันด้วยช่วงนี้อยู่กับเด็กกันหน่อย